เรียกกันค่ะวันนี้ที่สามารถทำไมถึงไม่มาด้วยกันคะ วันที่
ลาประมาณนี้ก็พอดีกับคุณหมอ
ออกมาพูดนะครับ ก็ดูจากคลิป
พูดหรือมีใครเขียนสคริปต์ให้สามารถพูด

รักกันมากเหมือนพี่เหมือนน้องอะไรประมาณนี้ฮะ
ดูทีวีตอนแรกผมอึ้งแล้วผมพูดไม่ออก

ไม่เลยครับที่จริงผมที่ทะเลาะกัน

ใจอะไรประมาณเนี้ย นักข่าวก็มารับไป รับ
ไปก็ประชดประชันนี่เอาเลยซะเลยณตรงนั้น ยังถามว่าเราทิ้งเขามาเกือบห้าเดือน อ๋อไม่มีครับ
ไม่ใช่ครับ คือปกติที่
อยู่ที่ไหนนะคะที่แบบบ้านบ้าน อยู่ที่บ้าน บ้านพี่สาวให้ครับปัจจุบันอยู่ด้วยกันเนี่ย ก็อยู่ อยู่ครับอยู่ครับ ก็ยังยังมีอยู่บ้านหลังนั้นไม่ได้มีการ ขายมีการได้คุยได้เคลียร์ไหมกับเรื่องการทิ้งเขา คุย
ครับก็บอกทำไมทำแบบนี้ก็น้อยใจ ไม่คิดว่าจะ
ใหญ่โตขนาดนี้บอกโอ้โหผมก็ด่าคนที่อยู่ด้วยบอกว่าเขา ตอนแรกเขาจะหนีเขาบอกหนีได้ไงกลับมา
เลย มันเป็นการที่ว่าหลอกลวงสังคมมาขอโทษสังคมนะเพราะว่า ขัดแย้งกับข่าวที่ออกออกมาห้าเดือนมา
อดอยากปากท้องอะไร รถยังมีครับ
อันนี้ผมขอไม่พูดดีกว่าเนาะเดี๋ยวเรื่องมันจะยาวไปเอา คนที่รับเขาไป ดูแล

ดีกว่านี้ได้ เราได้คุย กับคนเรา ได้คุย ปกติเวลาพี่มาทำงานเนี่ยค่ะใครดูแลพี่สาวก็นี่นะคนนี้นะ
เพื่อนเขานี่แหละ ดูแลกัน
เห็นข่าวก็สงสารเพราะว่ามัน
เยี่ยมหรืออะไรประมาณเนี้ยเขาก็ร้องห่มร้องไห้บอกไม่เคยคิดอะไรไม่หวังอะไรเพราะเขา
คน เรื่องซื่อๆคนบ้านนอกเลยบอกถ้าไม่คิดอะไรก็กลับมากลับมาเดี๋ยวผมจะ คุยให้ เรื่องเรื่องมันเกือบจะแบบบานปลายไปถึงขนาดนี้คนเข้ามาช่วยเหลืออะไรเงี้ยเรื่องเงินอะไร

สงสัยงานนี้ซวยกันทั้งหมดเลย ดีนะที่ยัง อืม
โทรไประงับก่อน จะทำแบบนี้ไม่พอแล้ว
รู้จุดประสงค์ไหมครับว่าทำไมเขาถึงต้องเป่าหู

ผมคิดว่าก็คงจะตามใจสามารถมากกว่า
ฝั่งนี้ก็คงจะคิดว่าประชดผม ตัวเองไม่มีรถเนี่ย

เนี่ยแล้วผมก็เอารถมาทำงาน

เป็นคนที่แบบนี้สบายสบายใครจะทำอะไรก็ทำเถอะ
กลัวมันจะบานปลายอีกเหมือนครั้งนี้ไหมครับผมถ้าเขายังอยู่ด้วย
ถ้าบานอีกก็กันนี้ก็แล้วแต่เวรกรรม
แต่เราก็ดักคอไว้แล้วใช่ไหม บอกแล้วครับ

เพราะว่าเรื่องบางเรื่องคิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆไม่ใช่นะ
เราอยู่อยู่ในสถานะแบบนี้ก็จริง

ใจหนึ่งก็เขาช่วยสามารถได้เยอะอยู่ นะ

ถ้าผมมาทำงานเพราะเราจะอยู่บ้าน
กินได้แย่ประมาณนี้ คือพี่ก็คิดว่าเขาไม่ได้ประสงค์ร้ายในขนาด

คุยที่จริงก็คุยกันดีอยู่

ก่อนที่จะผมจะออกมาทำงานก็คุยกันดีกับเขา
บางทีกับข้าวกินยังนะอย่างนี้

ถ้าผิดไปแล้วก็ ให้สังคมอภัยนะครับสำหรับสองคนนี้นะครับขอประทาน

มีก็มีผมนะหาให้ กับข้าวกับข้าว
ซื้อหนักไปฆ่าหมูเยอะนะ แล้วอย่าง

เที่ยวหาพี่สาวก็ มีแผล

อืมคือไม่ได้ไปตกอับไปอยู่บ้านเช่าคืนละพัน สองเลย เออ ห้องเช่าอะไรอย่าง นี้
ลำบากก็จน ตังค์จะซื้อข้าวกินก็ไม่มีครับแต่ผม
ก็ น้องแม่บ้านคนเก่า ถึงขั้นที่ ตาเล็กอะไร
แต่ผมก็พยายามพยุงครอบครัวให้อยู่ คงเดิมนะครับวิ่ง ตอนนี้
ก็ได้ทำภาพยนตร์แล้วก็ ผมว่าอะไรอะไรมันก็คงจะดีขึ้นนะครับ

แต่ทิ้งไปนานแล้ว ไม่ดูแล
เพิ่งจะป่วยมาสี่ปีกว่าแล้วจะห้าปี

ยังไงก็ฝากขอโทษแทนสามารถด้วยแล้วกัน เอออะอีกกระแสหนึ่งหลายคนก็จะมองว่าเขาลวงโลกแหละนะ
ใหญ่ขนาดนี้ต้องคนพูดคนที่อยู่ใกล้ๆอะนะเขาเนี่ยนะลงเนี่ยก็ไม่ยอมเตือนกัน

ตอนนี้กระโหลกยังยังเปิดอยู่นะ

ภาพนี่ดีทุกอย่างเหลือแต่ กายภาพ
ถ้าฟัง ก็จะกลับมาเดินได้มีมีโอกาสไหม มีโอกาสสู
ครับถ้าเขาขยันแล้วก็ไม่กลัวลดน้ำหนัก
มาอยู่นิดนึง ก็อย่างเรื่องการสมองเนี่ยกลับมาเหมือนเดิม การส
บางทีก็สมบูรณ์นะฮะแต่บางทีนี่

เอาออนไลน์ ออนไลน์ รางวัลเนี่ย เอาเรื่อง
อย่างอย่างค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยค่ะมันพอกับการ ที่แบบ ต่อเดือนเท่าไหร่ครับกับการรักษาเรื่องสุขภาพเข้าไปอะครับ ที่เป็นมูลค่าราคามันก็ เยอะอยู่เหมือนกันนะ น้ำกับไฟ

แต่ผมก็ไม่เคยนะครับ อย่างคุณเองเองอะได้ออกมา ก็แกเป็นห่วงนะครับเป็นห่วงพี่

เพิ่งมาบ้าน ผมเอาเขามาเล่นหนังเลยไง อาจารย์ อ๋อ

เองที่เขารักเขาเมตตาแล้วทำแบบนี้ให้เกียรติประมาณนี้

ทีม พี อาร์ เราก็มีครับไอแอสนี่ก็เป็นทีม พี อาร์ ของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ กลัวไหมครับว่ามันมีสิ่งที่เรา
พูดสวนทางกับเรา ก็แล้วแต่เขาครับผมไม่ได้ว่าอะไรจะพูดเลยนี่ผมพูดความ
ผมว่า
ผมไม่ไม่พูดแล้วมั้งเนาะจบจบกัน ซะ เจอ เจอเจอเจออย่างนี้แล้วมีท้อมีถอดใจบ้างไหมคะพี่ อ๋อไม่ครับก็ดูแลกันไปก็มี
บ้างท้อบ้าง ท้อท้อ
บ่อยขึ้นไหมครับ กลับบ้านบ่อยขึ้น คือต้องให้เวลาเขามากขึ้นไหมครับหมายถึงว่า เขาจะได้ไม่ไม่คิดว่าถูกทอดทิ้ง เออใน การดูแล เขามากขึ้นเอ่อก็ตอนนี้เหลือแค่
ตอนที่ เหลือแต่ สีเกลี่ยสีอีกนิดนึงแล้วก็เสียง
คงจะกลับไปอยู่บ้านเหมือนเดิมผมมาผมก็มาแค่วันสองวันผมกลับ
ค่าน้ำมันก็แพง อะถามถึงภาพที่ออกมาหลายคนมองดู
ขาดบ้างรถเข็นดูพังอะไรอย่างเงี้ยพี่ มันก็มีกางเกงขาดมั่งนะครับขาดมั่งแล้วก็
เห็นก็พอใช้ได้ก็ใช้กันไปเลย พูดถึงว่ามันก็
ไม่ถึงกับอัตคัดต้องไปขอบริจาคอะไรประมาณนี้นะ มีคนเข้ามาให้ ให้ความช่วยเหลือ
มียื่นมือเข้ามาครับก็มีคน ประชาสงเคราะห์อะไรพวกนี้เข้ามา

ที่ตอนแรกๆไม่ค่อยเข้ามาเพราะผมไม่ไม่ไปขอ ผมไม่ขอบัตรที่
คนพิการให้เขาผมไม่ขอสิทธิของคนพิการให้เขา

ตอนแรกคนด่าเยอะตายแล้วพี่เดินไปทางไหนแล้วเนาะ คนมาด่าเราว่าไงบ้าง ในคอมเมนต์ก็เปิดอ่านดูก็คนเยอะเลยเหมือนกัน
ก็ ไม่มีอะไรที่ทำร้ายจิตใจ ได้ สำหรับผมสามารถ
หยุดแล้วพอแล้ว ไม่หยุดก็ได้ไปจริงนะ
รักเนาะรักแล้วห่วงเขาเสมอ

อืมแสดงว่าต่อจากนี้ไปเราจะดูแลเขาจนเขาหายกลับมาเป็นปกติ ดูแลไปเรื่อยๆนะครับด่าผมไล่ผมอะไรผมไป

ของเรา แสดงว่าเราก็โปร เราก็ protect เขาตลอดเวลา ก็อยากให้ คนมาด่าภรรยาเรา
ใช่ครับ มีงานก็มารับ

ต่อจากนี้ไปจะออกรายการคู่กับเขาไหมครับพาเขามา

โอเคครับ ขอบคุณค่ะ